คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ชาวจังหวัดนนทบุรีบอกว่าตกอกตกใจ
บุกจับตัวคนขับรถแท็กซี่กลางสี่แยกเลยนะคะ
ถามว่าเขาไปทำอะไรผิดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไปดูวินาทีที่ตำรวจไปบุกจับหน่อยค่ะ
ทีนี้ข้างบนเนี่ยเป็นเกี่ยวของนครบาลสี่
ค่ะคุณผู้ชมตำรวจนนทบุรีนะคะ
ล้อมรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้แหละ
ขณะที่จอดติดไฟแดงอยู่บนถนนประเสริฐมนุกิจกรุงเทพ
แล้วไปตะคุบตัวคนขับรถแท็กซี่
โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่นี่แบบนี้นะ
โอ้โห ชาวนนทบุรีบอกว่าตกใจอะเกิดอะไรขึ้น นะชาวกรุงเทพบอกว่าตกใจเกิดอะไรขึ้น คนขับรถแท็ก
ว่านายกิติคุณเกยูนเขาเป็นผู้ต้องหาที่ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุ
ใช้มีดจี้ชิงรถกระบะของชาวบ้าน
ในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มได้แล้ว
นำตัวนายกิติคุณเนี่ยไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
เขาก็ยกมือยอมนะยอมนะไปสอบปากคำต่อที่โรงพักได้ความบอกว่า
นายกิติคุณเนี่ยสารภาพที่ทำลงไปที่ไปก่อเหตุจี้ชิงรถกระบะ
เนี่ยที่ทำลงไปเพราะอาการชั่ววูบผมเครียดครับ
ถามว่าเครียดอะไรอะตกงานตกงานมีเงินเหลือติดตัวเนี่ยแค่พันเดียว
รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้อยู่ก็ดันมาเสียอีก
ก็เลยทำให้ต้องหาเงินมาจ่ายค่าซ่อมรถ
ทีนี้ทำไงมันหาทางออกไม่ได้
ขณะที่กำลังเดินกลับห้องพัก
พบรถกระบะจอดรอรับคนอยู่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดตัดสินใจของเขา
เขาตัดสินใจเลยใช้มีดปอกผลไม้ที่พกติดตัวมา
จี้ชิงรถกระบะแล้วก็หลบหนีไป
เขาบอกว่าเขาจำใจทำแบบนี้
จำใจทำจริงนี่เป็นเหตุผลจากพิษเศรษฐกิจอีกแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะก่อนที่เขาจะหลบหนีไป
เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าของรถบอกว่า
ดิฉันไม่แน่ใจนะให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าเจ้าของรถ

เขาบอกว่าขอยืมรถไปใช้สัก สองถึงสาม วัน
แล้วจะเอามาจอดคืนให้ที่สถานีขนส่งหมอชิด
หลังจากนั้นก็เอารถกระบะขับหลบหนีไป
ขนของที่ห้องเช่าจังหวัดนครปฐม
ต่อมาเขาก็ทำตามสัญญาเนอะ

แล้วไปเช่ารถแท็กซี่ขับรับส่งผู้โดยสาร
กระทั่งมาถูกจับกุมได้เขาเลยบอกว่าอยากฝากขอโทษ
ทุกคนที่เกี่ยวข้องที่เขาทำให้เดือดร้อน

ธและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎ